คุณผู้ชมคะบอกก่อนหลายคนได้เห็นคลิปแล้ว
กาแฟมันอะไรเมืองไทยมาสิ่งแรกมันจะไปประทับใจได้ไง

ว่าไปถึงกระทั่งว่ากินกระทั่งพิซซ่า
ไปกินได้ยังไงทำพิซซ่าหน้าทุเรียนหน้าสับปะรด เออ
อย่างนี้เชฟอิตาลีตายกันหมดคุณผู้ชมคะใจเย็นค่ะ
ขวัญให้ดูคลิปอีกรอบนึงแต่งานนี้รู้แล้วว่าทัวร์ลง
มันมีเหตุมีผลเดี๋ยวมาบอกดูคลิปก่อน So basically what you did is asking me to come to Thailand and try even to enjoy your country. How can I do that? The first time I went to get a coffee, they gave me these. What is this, like Thai coffee?

คือขวัญก็จะบอกนะไม่รู้นะขวัญก็พอที่จะสื่อสารภาษาอังกฤษได้บ้าง
แต่คิดว่าคำแปลอาจจะดุเดือดไปนิดนึง
คือจริงเขาก็บอกว่าพิซซ่าคุณกินกันไปได้ยังไง
พวกพิซซ่าที่เป็นหน้าสับปะรดหน้าทุเรียน
ผมก็ไม่ได้คาดหวังหรอกถ้าคุณจะกินพิซซ่าหน้านี้กัน
ตาลชัดๆเหมือนกินน้ำตาลเออแล้วก็
เลยพูดไงว่าโอ้โหคุณกินพิซซ่ายังแบบนี้
อย่างนี้คนทำพิซซ่าตายกันหมดเลย

แต่ทีนี้คุณผู้ชมจะอย่างไรก็ตาม
มันเกิดกลายเป็นไวรัลที่คนแชร์กันออกไปเป็นจำนวนมากนะคะ
แล้วที่สำคัญโดยเฉพาะคนไทยบอกเลย

บางคนเนี่ยเดือดเลย

ฝรั่งคนนี้ชาวอิตาลีคือด่าเขายับว่าอย่างนั้น

เขารู้แล้วว่าเขาโดนทัวร์ลง

ก่อนที่คุณผู้ชมจะพากันไปจอดรถทัวร์ที่หน้าบ้านเขา

คลิปนี้ออกมาเฉลยแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ

สรุปมันกลายเป็นกระแสของเวทีมวยปล้ำ

ทำคลิปขึ้นมาโปรโมทนั่นเองนะคะ
ที่กำลังจะจัดขึ้นนะคะ

ก็คือเป็นนักมวยปล้ำชาวอิตาลีนั่นแหละค่ะ
คือมีการบรับให้คุณบรับกันให้คุณพูดกันเกี่ยวกับเรื่อง
เรื่องไม่ดีเรื่องร้ายเขาพูดแบบนั้นแหละ
เขาเป็นนักมวยปล้ำอาชีพและเป็นนักแสดงชาวอิตาลี
เขาบอกว่าผู้จัดเนี่ยจับเอาคาแรคเตอร์ของคนอิตาลี
มักจะเคร่งครัดเกี่ยวกับเรื่องของการทานอาหาร

ซึ่งเขาก็เลยให้พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ขึ้นมา
แล้วก็เลยไปพูดเรื่องของกาแฟอีกอะไรอีก
แล้วรับบทเป็นตัวร้ายในแมทนี้นั่น
แต่คนไปเห็นในคลิปนี้ก็ไม่เข้าใจ
ถูก ต้อง ว่าเขา อัดคลิปว่าว่าเรากินกาแฟหวานกินพิซซ่าหน้าสับปะรดหน้าทุเรียน เออ

เป็นคอนเทนต์ของเขาที่อยากจะให้คนเข้าไปดูมวยปล้ำกันเยอะ

เขายังออกมาพูดเลยว่าโอ้โหขอบคุณนะ
ที่บอกว่าข่าวนี้มันกลายเป็นกระแสไวรัลจริง
อย่าลืมซื้อบัตรก็แล้วกันทิ้งท้ายแบบนี้

ถ้าพูดแบบในมุมมองผู้ชมท่านหนึ่งนะ
สมมุติเชอรี่ดูผ่านเชอรี่ก็จะเข้าใจไปในแบบนั้นเหมือนกัน

แต่บางส่วนบางส่วนนะคนไทยบางส่วนมองแบบนี้ว่า
เข้าใจว่าคุณจะสร้างสตอรี่ขึ้นมา

นึกถึงจิตใจคนที่เขาเข้ามาดู
แล้วช่วยอธิบายให้ชัดว่ามันคือคอนเทนต์และนำไปสู่อะไร

เพราะคนจะได้ไม่เข้าใจผิดแล้วทัวร์ก็จะได้ไม่ไปลงคุณ
เพราะว่าคุณก็ต้องเข้าใจนะนี่มันในบ้านเกิดเมืองนอนเราเนอะใครมา

เราก็ทำพิซซ่าที่มันเป็นหน้าสับปะรดต่างฮาวาเอียน
เราก็มองว่าเป็นเรื่องครีเอท อะไรแบบนั้นเมนู
ทำคอนเทนต์ระวังกันหน่อยก็แล้วกันนะ คะ อืม It's just sugar. How can you drink this?